ร่วมสร้างประวัติศาสตร์การน้อมถวายบังคมในหลวงรัชกาลที่ เก้า
บนความสูง สามสิบ กิโลเมตรจากพื้นโลก กับไทยรัฐทีวี
ในช่วงชัดทันข่าวฮอลิเดย์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าธันวาคมนี้
สวัสดีครับ